เป็นปฏิบัติการของตำรวจที่

แล้วก็ทนายความมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านะฮะ

เขาบอกว่ามีตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ย
เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของเธอนะฮะ
แล้วยึดเงินสดไปสิบล้านบาทนะฮะ

ต่อลองเรียกเงินอีกห้าล้านบาท

ผู้เสียหายคือนางสาวกมลวันนะครับ
เป็นแม่ค้าออนไลน์เจ้าของเพจ
ซ้อปลามาดามลูกเหนียงนะฮะ

เกี่ยวกับพฤติการของตำรวจชุด
สืบสวนสอบสวนที่ไปบุคคลบ้านพัก

อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
เมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจชุดนั้นอ้างว่ามีหมายค้น

แล้วก็ยึดเงินสดสิบล้านบาทไป
แล้วก็ทองรูปภัณฑ์น้ำหนักอีกประมาณ
แล้วก็ควบคุมตัวเธอสามีและน้องสาว

กับการปล่อยตัวซึ่งเธอกับสามี
ต้องยอมเพราะความกลัวเนื่องจากตำรวจมีอาวุธ
และพูดข่มขู่ตลอดเวลาอันนี้เธออ้างนะ
ผู้เสียหายอ้างต่อบอกว่าพฤติการของตำรวจเนี่ย
ไม่น่าไว้ใจยืนยันว่าครอบครัวประกอบอาชีพสุจริตนะครับ
นะฮะทำประมงไลฟ์ขายเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
จดทะเบียนถูกต้องนะครับแล้วก็ประกอบธุรกิจ
ทองคำเงินผ่อนด้วยยืนยันไม่มีหรอกฟอกเงิน

ของปะพนันอ่าซึ่งเขาก็เงียบเขาก็ว่างไปพอสักพักแล้วเขาโทรมาเล่า ว่าไอ้ไอ้แรงไหมอ่าว่าอย่าเอาถึงพนันในทำนองว่าใจมันมากนะบอกว่าช่วยแรงนิดกว่าตาเขาก็ว่างก็สักพักประตูแล้วมาเล่าเขาก็ว่าน้อง เขาเอาสักอาลานนะเออว่าตายตายโว้
เอาคือป้าไม่มีข้อกล่าวหาอะไรอะใส่ตรงมา
ส่วนทนายความของนางสาวกมลวันเนี่ย
นะฮะเธอก็นะฮะออกมาพูดแทนเธอบอกว่าเรื่องนี้นะ
ตำรวจภูทรภาคเก้าต้องให้ความเป็นธรรม
นะเอาลองฟังเสียงทนายหน่อยครับ จำนวนเงินนะครับพอตรวจสอบแล้วมันก็มีอยู่จริงนะครับแล้วคราวนี้ มีเจ้าหน้าที่ ซึ่ง เป็นตำรวจเนี่ยนะครับจริงหรือไม่ก็คือเป็นตำรวจจริงนะครับจากการตรวจสอบ
เข้าตรวจค้นจริงหรือไม่ก็คือตรวจค้นจริงนะครับซึ่ง มีภาพถ่ายกล้องวงจรปิด
อยู่ภายในบ้านนะครับว่า ตำรวจมีการขน สิ่งของนะครับสิ่งของออกจากบ้านไป เอาฟังตำรวจชี้แจงบ้าง

ตำรวจนะฮะไปยื่นสาร

เจอเครื่องสำอางธนบัตรทองคำรูปภัณฑ์ตรวจยึดทั้งหมดนะฮะ
ไปตรวจสอบนะครับก่อนจะนำตัวนางสาวกมลวันเนี่ย
ไปที่เซฟเฮาส์โดยมีพยานนะฮะไปด้วยนะครับ
ที่เธอไว้ใจหลังจากตรวจสอบแล้วก็สอบสวนไม่พบพิรุษ
จึงจะคืนของกลางทั้งหมดยืนยันว่าทุกอย่าง
เป็นไปตามขั้นตอนและตรวจสอบได้นะครับหลังจากนี้จะสืบสวนเรื่องราว
อย่างละเอียดอีกครั้งและให้ความเป็นธรรมแน่นอนครับ